เหตุการณ์คู่อริในจังหวัดอ่างทองอำเภอวิเศษชายชาญตำบลไผ่จำศีลเนี่ย
เขาทำร้ายร่างกายกันตำรวจไปประสบเหตุ
พอดีก็ต้องเข้าระงับเหตุ
แต่วัยรุ่นมีหนึ่งในนั้นเขายิงปืนขึ้นฟ้า
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจเอ้าจะหนีทำไมตามสิคะ
พอตามไปวัยรุ่นรถจักรยานยนต์ล้มตัวเองได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจจะเข้าไปใกล้จะเข้าไปจับกลุ่มตัว

เกิดการดวนปืนกันระหว่างเยาวชน
กับชุดสืบสวนของตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
เยาวชนสองคนได้รับบาดเจ็บ

พ่อของหนึ่งในผู้ต้องหาที่เขาบาดเจ็บ
จากรถล้มและถูกตำรวจยิงเนี่ยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจ
ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ทั้งสองนาย
โดยบอกว่าพูดคุยกับลูกแล้ว
ลูกบอกว่าตำรวจขับรถเก๋ง
ไล่ชนจนล้มไม่ได้ล้มเอง
และก็บอกว่าตำรวจเข้ามาเตะที่ใบหน้าหลายครั้ง

ความคืบหน้าคดีที่นายนัทพงศ์วันดีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับดาบตำรวจณทัศน์ธัญกิจ
ผู้บังคับหมู่ชุดสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งและสิบตำรวจตรี

ผู้บังคับหมู่ป้องกันปรับรามสพสามโก้
ขณะที่ตำรวจทั้งสองนายเข้าไประงับเหตุทะเลาะวิวาส
ในพื้นที่ตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
กลางดึกแปดมกราคมที่ผ่านมา
แล้วเจ้าหน้าที่ถูกยิงสวนเข้ามา
ทำให้นายนัทธพงศ์ถูกยิงเหมือนกันนะคะ
เข้าที่บริเวณโคนขาด้านซ้ายและด้านหลังได้รับบาดเจ็บ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ไปด้วยเป็นผู้หญิงเป็นแฟนสาว
นางสาวดาราการนันภัยอายุยี่สิบหกปี
ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถล้มนะคะ

หลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสพวิเศษชายชาญ
แจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในที่ชุมชนก็คือการยิงขึ้นฟ้า
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานค่ะ
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ก็คือช่วงที่มีการดวนปืนกัน
วัยรุ่นทั้งสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งจนถึงขณะนี้
นายนัทพงศ์และนางสาวดาราการแฟนสาว
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ล่าสุดนะคะนายสายันวันดีพ่อของนายนัทธพงศ์
หนึ่งในผู้ต้องหาเดินทางมาเยี่ยมลูกชาย
แล้วก็มาเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
เตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับชุดสืบสวน
ก็คือตำรวจทั้งสองนายที่เข้าไประงับเหตุ
เพราะว่าหลังจากพูดคุยกับลูกชายแล้ว
ว่าจะบาดเจ็บตามจุดต่างแต่ว่าได้มีการพูดคุยกันแล้ว
ลูกชายเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
แฟนสาว ก็คือนางสาวดารการมีเรื่องตบตีกับหญิงสาว
เป็นคู่อริที่บริเวณหน้าวัดม่วงตำบลหัวตะพาน
จากนั้นเกิดการตะลุมบอลกันขึ้นลูกชายก็เลยตัดสินใจ
ชักอาวุธปืนที่ติดตัวมายิงขึ้นฟ้าไปสองนัด
ทำให้สองฝ่ายแยกย้ายกันขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
โดยลูกชายนั่งซ้อนท้ายแฟนสาวคือนางสาวดาราการ
แต่ระหว่างทางค่ะบอกว่ามีรถเก๋งสีขาวขับตามหลังมา
ก็เลยเลี้ยวหนีเข้าไปในซอยเกิดเหตุ
แล้วถูกรถเก๋งคันนี้ที่ตามมาชนจนล้มลง
ลูกชายคิดว่าเอ๊ะคู่อริหรือเปล่าตามมา
ก็เลยเอาอาวุธปืนที่ตัวเองยิงขึ้นฟ้าตอนแรกยิงออกไป
กะว่าจะเป็นการป้องกันตัวเอง
แต่จากนั้นคนที่ขับรถสีขาวตามมา
ยิงสวนออกมาจนตัวเองได้รับบาดเจ็บนะคะ

กลับกันมาก็จะถึงบ้านอยู่แล้วครับ
พอดีรถพี่สาวของแฟนเขาขี่ตามหลังมา

เขาก็เลยหลบเข้าซอยไปที่ว่าซอยที่ว่าไปเกิดอุบัติเหตุนั้น
เขาก็ขับนั่นมานี่นี่มาจนถึงโค้งก็ เขาก็ชนเลยครับ
ชนติดกำแพงลากไปด้วย
ลูกชายผมก็นึกว่าคู่อรินะครับ

แล้วก็วิ่งหันหลังหนีเขาก็ยิงมา

เราก็ตามมาซ้ำกระทืบซ้ำเตะหน้าเตะตา

ชื่อว่านายสายยันหลังจากที่พูดคุยกับลูก

แต่การเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ
ยืนยันว่าเป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกชายนะคะ

ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะมีคนร้องมาก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อที่จริง
ซึ่งถ้าคณะกรรมการบอกว่ามีความผิดจริงก็จะถูกลงโทษทั้งทางวินัยและอาญาต่อไปค่ะ
ตอนนี้ชุดข้อมูลจากสองฝ่ายมันไม่ตรงกันนะ
ต้องรอเรื่องของพยานหลักฐานที่ต้องมีการรวบรวมกันต่อนะคะ